การขึ้นดำรงตำแหน่งประธานธิบดีพม่าของนายถิ่นจอก
จะส่งผลให้นางซูซูลวินภรรยาของเขา
เป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนใหม่ด้วยนะครับ
ซึ่งภรรยาของว่าที่ผู้นำพม่าคนนี้
ไม่ได้เป็นแค่หลังบ้านของผู้ที่มีตำแหน่งทางการเมืองเท่านั้นครับ
แต่เธอเป็นทั้งนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย
แล้วก็ยังเป็นสมาชิกรัฐสภาของพม่าชุดปัจจุบัน
ทำให้เกิดการจับตานะครับว่าหลังจากที่ซูซูรวิน
หลังจากนี้จะลาออกจากตำแหน่งผู้แทน
เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศ

ติดตามจากคุณณัฐพร เถาตะกูครับ
ผู้หญิงที่มักปรากฏตัวเคียงข้างนางองซานซูจี
คือนางซูซูลวินภรรยาของนายถิ่นจอ
ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของพม่า
เพิ่งได้รับเลือกจากรัฐสภาในวันนี้
การขึ้นดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศของสามี
จะส่งผลให้นางซูซูลวินขึ้นเป็นสุภาพสตรี
หมายเลขหนึ่งคนใหม่ของพม่า
ซูซูลวินเกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพัน

เป็นบุตรของนายอูลวิน อดีตนายทหาร
ซูซูลวินจบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยย่างกุ้ง
หลังจากนั้นจึงทำงานในภาคประชาสังคม
เคลื่อนไหวสนับสนุนด้านการศึกษาให้กับโรงเรียนต่างในพม่า
ซูซูลวินและครอบครัวเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย
ในช่วงที่พม่าถูกปกครองโดยพระเด็จการทหาร
ทำให้ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของซูซูลวิน
เผชิญแรงกดดันทางการเมืองมาโดยตลอด
ทั้งการถูกสอดส่องจากรัฐบาลทหารในขณะนั้น
และถูกห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
ถูกกักบริเวณในบ้านพักนานถึงสามปี
ส่วนนายทินจอผู้เป็นสามีและว่าที่ประธานาธิบดี
ก็เคยถูกคุมขังนานถึงสามเดือนโดยไม่มีการตั้งข้อหา
ขณะที่ซูซูลวินและถิ่นจอ จัดว่าเป็นบุคคลที่นางซูจี
ใกล้ชิดและไว้วางใจมากที่สุด
ทั้งคู่เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มีโอกาสติดต่อกับนางซูจี
ระหว่างที่ถูกกักบริเวณในบ้านพักนานถึง สิบห้า ปี
และเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่เชื่อมโยงนางซูจีที่ถูกกักบริเวณกับโลกภายนอก
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่พม่าจัดเลือกตั้งซ่อม
ที่ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกรัฐสภา
และมีตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการการศึกษาของพรรค
ซูซูลวินเป็นหนึ่งในสสที่มีบทบาทในการร่างร่างกฎหมายการศึกษาแห่งชาติ
ที่เป็นข้อถกเถียงจนนำไปสู่การประท้วงของนักศึกษาพม่า

ในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งล่าสุด ซูซูลวินได้รับเลือกตั้งอีกครั้ง
และเธอยังเป็นประธานกรรมาธิการด้านการต่างประเทศของสภาล่างพม่าด้วย
ทำให้ซูซูลวินกลายเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนแรกในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของพม่า
ที่เข้ามามีตำแหน่งและหน้าที่ทางการเมืองโดยตรง
ซึ่งอาจทำให้เกิดการตั้งคำถามว่า ต่อจากนี้ซูซูลวินจำเป็นต้องลาออกจากการเป็นสมาชิกรัฐสภาหรือไม่
เมื่อเธอสวมหมวกอีกใบในฐานะสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศ
เนื่องจากโดยหน้าที่สมาชิกรัฐสภาต้องตรวจสอบการใช้อำนาจของฝ่ายบริหาร
แม้โดยโครงสร้างอำนาจทางการเมืองพม่าที่ประธานาธิบดีมาจากรัฐสภาไม่เอื้อให้การตรวจสอบเกิดขึ้นได้เต็มที่ก็ตาม
ซึ่งหากเธอไม่ลาออกจากตำแหน่งสมาชิกรัฐสภา ก็จะทำให้พม่า
มีทั้ง First Lady อย่างซูซูลวิน และ The Lady อย่างองซานซูจี
ที่เป็นผู้หญิงซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเมือง
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน